ชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่พาลูกหลานเข้าวัดปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษา
โดยสืบสารวิถีชาวพุทธน้อมนำหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
พระครูประหลัดธีนวัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปี อดีตสามเณรฟลุก
นักเทศทุนเล่าเรียนหลวงสามเณรรางวัลสามเณรธรรมทอง
ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดยางกวงตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่
นำเยาวชนและผู้มีจิตศรัทธาชาวบ้านร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น
ในวิหารลายคำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าเจ็ดร้อยปี
และสอนเดินจงกลมนั่งสมาธิให้กับผู้สนใจทุกวัน
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โดยนำธรรมะมาขัดเกลาจิตใจเป็นวัคซีนเกราะป้องกันใจให้กับเยาวชน
โดยมีเด็กอายุ แปดถึงสิบหก ปีมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น
เรียนเดินจงกลมนั่งสมาธิร่วมกับผู้สูงอายุเป็นประจำทุกวัน
โดยเด็กที่มาร่วมกิจกรรมเจ้าอาวาสจะมอบเงินให้คนละยี่สิบบาท
เป็นเงินขวัญถุงทุนการศึกษา
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้มาอยู่กับวัด
รู้การสวดมนต์เจริญสมาธิซึ่งจะทำให้เด็กมีศีลธรรมด้วยตัวเอง